โอ้โห ไม่รู้จีบยังไงของไอ้หนุ่มคนนี้นะ

ผู้ชายคนนี้ตามเทียวไลท์เทียวคือ
ส่งข้อความจะจีบผู้หญิงคนนี้
จีบไม่ติดครับผู้หญิงไม่เล่นด้วย

เอาก้อนอิดทุ่มใส่รถเลยฮะ
ดูนะ นี่นี่นี่คุณผู้ชมฮะ แย่มาก ไหนอะ นี่เหรอ โอ้ เนี่ยในมือขวาเนี่ยนี่ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น
แล้วอิดหรือหินก้อนเบลอเลยนะ

คุณปุ๋ยครับเป็นผู้เสียหายแล้วก็เป็นเจ้าของร้านสเต็กเนี่ย
เอาคลิปนี้ส่งมาให้ทีมข่าวดู
จากคลิปจะเห็นว่าผู้ชายคนนี้ยืนอยู่หน้ารถแล้วก็เอาก้อนอิด
ปลาใส่รถของเธอที่ร้านหน้าร้านสเต็กของเธอด้วย

แล้วก็เก็บก้อนอิดเดินขึ้นรถที่จอดอยู่ขับออกไปอย่างรวดเร็วครับ
รัชดาภิเษกซอยสามแยกหนึ่ง เออ สเต็กนักล่านะครับ อืม ฮะ ครับ
ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์นะตำรวจสนห้วยขวางคดีไม่คืบครับ
คุณปุ๋ยเจ้าของร้านสเต็กก็เลยเอาคลิปนี้ส่งมาให้ทีมข่าวแล้วเธอ
มานั่งทานสเต็กที่ร้านเธอประจำเลย

ทีนี้มีวันหนึ่งครับฝ่ายชายส่งไลน์มาหา
แต่เธอเนี่ยติดธุระอยู่ก็เลยไม่ได้ตอบ
มาดูไลน์อีกทีปรากฏว่าอ้าว
จากที่จีบอยู่ด่าซะแล้วพี่เบิร์ต

เธอไม่โอเคพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้

ผู้ชายไม่พอใจครับพี่ปุ้ยครับค่ะ

จากจีบเป็นด่าจาก ด่าเป็นขู่ฆ่า ค่ะ

ส่งมาขู่ว่าจะฆ่าเธอด้วยวิธีไหนดีนะ แค่นี้

และมีอีกหลายข้อความต่างนานา
เธอกลัวสิหวาดภาวะเลยครับ

ลงทุนไปเช่าแท็กซี่สีส้ม

จอดรถข้างคันของเธอเนี่ยนะ

กระจกแตกเป็นเสี่ยงครับประตูฝั่งที่นั่งข้างคนขับก็มีรอยบุบไป
แล้วตอนนี้ลำบากเลยครับลำบากชีวิตเธอเลยต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดภาวะ
กลัวว่าผู้ชายคนนี้จะหวนกลับมาก่อเหตุที่มันร้ายแรงมากกว่านี้ครับ
เธอก็เลยวอนไปยังตำรวจนะตำรวจสนห้วยขวางช่วยเร่งรัดตามคดีนี้หน่อย
ช่วยตามผู้ชายคนนี้จับกลุ่มตัวมาให้ได้หน่อยไม่อย่างนั้นเธอจะขายสเต็กยังไง
เธอจะใช้ชีวิตยังไงล่ะเนี่ยโอ้ โหรถ เสียหายไปอีกนะฮะ ค่ะ เออ